เอาเหตุการณ์ต่อไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชะอำค่ะ
คนที่เขาไปเที่ยวชะอำเขาก็มีทั้งรถกระบะรถเก๋งรถตู้แหละ
แต่เขาบอกว่ามันมีรถตู้คันหนึ่งเอ๊ะมันแปลกฮะ
มาจากโคราชซะด้วยลงมาเนี่ยเป็นลักษณะนักท่องเที่ยวเลยนะ
กีต้ามีผู้หญิงมีผู้ชายลงมาด้วยนะคะคือลักษณะเตรียมมาสนุกกันเลย
นี่ครับใช้รถตำรวจ พาครอบครัวมาเที่ยว
มีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ รถนี่ใช้ในราชการนะ โห สุดยอดเลย มาสัมมนาหรือเปล่า เออ มาสืบราชการหรือไม่ เอาคลิปคลิปนี้นะคะ ถูกโพสต์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่งค่ะ ข้อความเขียนแบบนี้นะคะ รถหลวงมาส่งคนที่หาดชะอำส่วนตัวหรือไม่ หรือมาราชการแล้วติดรถมา รถต้องจอดที่ไหน เฮ้ย เหรอ ทำไมมีผู้หญิงมาด้วยล่ะ อื ม
หรือมาสัมมนาแถวนั้นเขาก็หรือหลายหรือมากนะคะรถเลยจอดที่ชายหาด
ฝากตรวจสอบเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร
ส่วนในคลิปเป็นรถตู้ของตำรวจสภพลกรังจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ขับมาจอดที่ชายหาดชะอำเพชรชบุรี
มีผู้หญิงมีผู้ชาย เจ็ดถึงแปด คนลงมาจากรถ
แต่งตัวคือลักษณะปกติเลยเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปอะค่ะ
บางคนเอากีต้าสะพายใส่หลังมาด้วย
เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะรถหลวงเอามาเที่ยวเอามาใช้ส่วนตัวหรือเปล่า
เพื่อความกระจ่างทีมข่าวสอบถามไปที่พลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ค่ะ
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามในฐานะโฆษกตำรวจภูทรภาคที่สาม
บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วสั่งการให้ตำรวจนายนั้นทำรายงานชี้แจงว่า
นำรถของทางราชการไปใช้เรื่องใด
และจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ภายในเจ็ดวันฟังเสียงท่านค่ะ
ก็ได้ให้ พันตำรวจโทจักรพงศ์เนี่ยครับ
ทำงานชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมดว่านำรถไปใช้ด้วยเรื่องอะไรนะครับ
ส่วนตัวหรือใช้ราชการ แล้วก็ให้ส่งนะฮะให้ส่งภายในวัน
พรุ่งนี้ครับแล้วก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันครับ
จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าใช้ ส่วนตัวเนี่ยครับ
ก็ผิดแน่นอนนะครับ ผิด
ท่านจเรตำรวจแห่งชาติก็ตามเนี่ยให้ลงโทษทางวินัยอย่างเด็ดขาด
รอเขาชี้แจงแต่ เท่าที่ดูนี่ก็ ไม่ใช่ ทางราชการ หรอกนะฮะ นี่ครับ ใช้ รถ คันเดียว

ไปเที่ยวก็ไปนั่งดีดกีตรงกีต้ากันสักขนาดนี้

รอรอรอ เออ
อย่างไรก็ตามนะคะยังได้ฝากถึงตำรวจทุกนายว่า
คือท่านอะนะท่านพลตำรวจตรีภัยศาลเนี่ยนะคะ
ท่านฝากบอกว่ารถของทางราชการก็ต้องใช้ในงานราชการเท่านั้น
หากนำรถราชการไปใช้ส่วนตัวมันจะไปมีผลเสียกับตัวเองในภายหลังนะ
ใช่ โลโก้เด่นหลาขนาดนี้นะคะ
ถ้าไปใช้อาจจะผิดวัตถุประสงค์เนี่ยประชาชนก็สงสัยก็อาจจะไม่แปลก
ข่าวก็มีให้เห็นกันบ่อยครั้งไป
รอการตรวจสอบคุณผู้ชมค่ะ